ดูความคืบหน้าคดีที่มีตำรวจนะครับไปจับกลุ่มผู้ต้องหา
แล้วก็บังคับให้รับสารภาพว่า
สังหารอดีตสมาชิกอบตบังริ้นที่จังหวัดระนองจนเสียชีวิต
เมื่อวานนี้ตำรวจสองนายที่ถูกสารดีกาพิพากษาให้จำคุกสิบห้าปี
ฐานที่ไปบังคับช็อตไฟฟ้าเขาให้เขารับสารภาพเนี่ย
มามอบตัวไปแล้วหลังจากหลบหนีคดีวันฟังคำพิพากษาไป
ก็คือพลตมตรีรณพงศ์สายแก้ว
อดีตรองผู้บัญชาการกองกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำแหน่งล่าสุดนะก่อนหน้านี้อยู่สืบสวนสอบสวนภูทรภาคแปด
แล้วก็พันธมตเอกอนุชนชามาศ
อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี
หลังจากที่มามอบตัวเรียบร้อยแล้วทีนี้
มันก็มีคำถามกรณีที่

ที่ยังเป็นผู้ที่ถูกคุมขังอยู่จากคดีนี้
เพราะว่าสารพิพากษาประหารชีวิตแต่สารภาพ

ที่เป็นจำเลยในคดีฆ่าสมาชิกอบตบางริ้นจังหวัดระนองนะครับ
วันนี้ทนายความของนายวิโรธบอกว่าการที่สองตำรวจมามอบตัวเนี่ย
ไม่มีผลต่อรูปคดีอะไรณขณะนี้นะคุณเขมสอน

เป็นการมามอบตัวตามขั้นตอนของกฎหมายในคดีของตำรวจทั้งสองนาย

แนวทางจากนี้ไปก็คือคงต้องไปยื่นฟ้องทางแพ่ง
กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ชดใช้ค่าเสียหายแก่ครอบครัวของจำเลย
เนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นต้นสังกัดของตำรวจทั้งสองนาย
ก็จะควบคู่ไปกับการยื่นฟ้องอาญาด้วย
โดยจะยื่นฟ้องตำรวจอีกห้านาย
ที่ช่วยตกแต่งสำนวนคดีและเบิกความเท็จต่อสาร
เพื่อให้นายวิโรธตกเป็นจำเลยในขณะนั้นและรับสารภาพ

ก็คือหนึ่งหนึ่งฟ้องไอ้ค่าสินไหมทดแทน
สองฟ้องเอ่อ คดีอาญา
ในส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง

นอกเหนือจากสิบสี่คนที่
ที่ร่วมกันแต่คำให้การรับสารภาพ

จำเลยที่หนึ่งเองในคดีนี้
พอศาลฎีกาพิพากษาถึงที่สุด

ว่าถูกถูกทำร้ายถูกซ้อมนั้นจริง
เขาก็ต้องตกเป็นจำเลยในข้อหาเบิกความเท็จ
ถูกไหม อืม บางส่วนมี
บางส่วน คือใน สิบสี่ คนนะ

คือคือฟ้องอาญาเนี่ยมันจะฟ้องซ้ำ
กับข้อหาเดิมไม่ได้

ก่อนว่าไอ้ที่คุณเบิกความน่ะมันเท็จ

ก็ต้องไปเข้าสู่การขอรื้อฟื้นคดีนะครับ
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานศึกษาข้อกฎหมาย
รายละเอียดต่างให้ชัดเจนก่อนนะครับ

เพราะว่าต้องทำให้ละเอียดรอบครอบ
เนื่องจากการขอรื้อฟื้นคดี
ทำได้เพียงครั้งเดียวคุณเขมสอน
คือถ้าขอรื้อฟื้นคดีแล้วสารท่านพิจารณาใหม่แล้ว
พิพากษายืนให้รับโทษเหมือนเดิมเนี่ย

ฟื้นไม่ได้แล้วก็ต้องรอให้รอบครอบก่อน